อย่างนั้นปุ้ยลองดูข่าวนี้หน่อย

ถ้าจะเดินทางไปวัดไปอะไรบางทีก็เกิดความกังวล

ที่วัดนี้วัดโพแก้วนพคุณไม่ขัดศรัทธาญาติโยม
จัดการทำบุญให้ผ่านระบบวิดีโอคอลครับ

เป็นรูปแบบการทำบุญในช่วงโควิดสิบเก้า
สำหรับบางพื้นที่นะครับต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ
แตกต่างกันไปจากเดิมอย่างที่วัดโพแก้วนพคุณนี้
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีครับ
แม่ครัวของวัดเนี่ยเตรียมอาหารคาวหวานเอาไว้
ตามความต้องการของเจ้าภาพนี่ฮะ
ทำใหญ่เลยแม่ครัวนะครับ
คือแจ้งความประสงค์ว่าจะทำบุญถวายพัฒนาหารเพลแด่พระภิกษุ

ตัวแทนของทางวัดก็จะวีดีโอคอลไปยังเจ้าภาพ
จากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่าง
เพื่อถวายเพลไปพร้อมกัน
ขณะที่ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระสงฆ์สิบเอ็ดรูปนะครับ
ก็จะสวดมนต์ให้พรผ่านวิดีโอคอลแบบนี้นะฮะ
แล้วก็จะฉันพระทหารเพลนะครับ

พระครูสุนทรพัฒนาลังการนะครับ

ขอไปฮะต้องการทำบุญถวายพระทหารเพล
เดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยต้องมีมาตรการเฝ้าระวัง
และที่สำคัญต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่
ลูกศิษย์ก็เลยขอให้ทางวัดเนี่ยทำให้หน่อยได้ไหม

คุณยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้มาเยอะเลย
ญาติโยมแสดงความประสงค์ขอทำบุญออนไลน์นะครับ

ซึ่งทางวัดก็จัดกิจกรรมให้ตามความต้องการ
ผ่านการวิดีโอคอลในไลน์แอปพลิเคชันนี่แหละฮะ

อันนี้เขามีอะไรนะรับจ้างตื่นเช้าไปใส่บาทใช่ไหมอันนี้ก็